ที่ชุมพรนะคะมีเหตุหึงหวงกันตามง้อขอคืนดีกัน
แล้วสุดท้ายฆ่ากันตายค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นสามีภรรยา
กลายเป็นลูกเขยกับแม่ยายนะคะที่ไปก่อเหตุกัน
คือตัวลูกเขยเนี่ยเป็นอาสาสมัครก็ตั้งใจว่าจะไปง้อขอคืนดีภรรยา
ตามไปถึงบ้านก็ไม่เป็นผลนะคะสุดท้ายก็ยิงแม่ยายตาย
หนีไปแล้วก็ข่มขู่ด้วยว่าจะกลับมาฆ่ายกครัวให้หมด
ลูกสาวเลยต้องออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ตำบลสะพลีอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรค่ะ
ซึ่งตอนนี้บ้านหลังเกิดเหตุถูกจัดเป็นพื้นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของผู้ตาย
ก็คือนางพรเพ็ญแจะซ้ายวัยสี่สิบเจ็ดปีนะคะ
คนก่อเหตุชื่อว่านายฉัดชัยแสงสวัสดิ์อายุสามสิบหกปีค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครประจำการอยู่ที่ว่าการอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร
ซึ่งก็เป็นลูกเขยของผู้ตายหน้าตาแบบนี้แหละคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนครึ่งของวันที่สิบสี่ธันวาคมนะคะ
นางสาวพิมนภาถิ่นวงเกลอลูกสาวของผู้ตายหรือว่าภรรยาของคนก่อเหตุเนี่ย
เธอเล่าบอกว่าสามีเนี่ยพอก่อเหตุเสร็จแล้วก็หลบหนีไป
พร้อมกับปืนขนาดเก้ามมสองกระบอกขู่อาฆาตบอกจะกลับมาฆ่ายกครัว
เธอเนี่ยจดทะเบียนอยู่กินกับนายชัดชัยมาสิบสี่ปี
มีลูกชายหญิงด้วยกันสองคนอายุเก้าขวบกับสิบเอ็ดขวบ
เธอทำงานเป็นผู้ช่วยผู้จัดการร้านกาแฟในอำเภอพะโต๊ะ
ทีนี้สี่เดือนก่อนเธอหนีจากสามีไปอยู่กับญาติที่เกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
เราก็ถามว่าหนีทำไมอะทนพฤติกรรมสามีไม่ไหวค่ะ
ชอบใช้ความรุนแรงแล้วก็หึงหวงหนักจนเธอทำงานอะไรไม่ได้เลยอะ
สัปดาห์ก่อนเธอกลับมาหาแม่พอสามีรู้ข่าวเท่านั้นแหละ
แล้วก็ขู่บอกว่าถ้าไม่กลับมาคืนดีนะจะฆ่าให้ตายทั้งครอบครัวเลย
คุณกลับไหม ไม่กลับอะค่ะโอ้โหเป็นห่วงแม่ด้วยเป็นห่วงคนในครอบครัวด้วย

ใช่ทีนี้คืนเกิดเหตุเธอบอกว่าสามีเธอขับกระบะมาจอดหน้าบ้าน
เรียกให้เธอเปิดประตูส่งเสียงเออะโวยวายเหมือนกับคนเมาเหล้า
เธอเลยหนีไปซ่อนตัวอยู่ในห้องเก็บของค่ะ
ทีนี้พอไม่มีคนเปิดประตูให้อารวาสเลยค่ะเอาเหล็กงัดหน้าต่างข้างบ้านเข้ามา
แม่เห็นแม่ก็เลยบอกว่าอย่าทำแบบนี้ในบ้านแม่เลยเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
ถัดมาที่ได้ยินคือเสียงดังปั้ง แล้วก็เป็นเสียงรถกระบะ
เคลื่อนที่ออกไปจากหน้าบ้านโอ้โห ใจเธอสั่นมากวิ่งออกมาโอ้แม่ถูกยิงเสียชีวิตซะแล้ว
นายฉัดชัย พ่อของเธอนะคะก็คือ สามีของผู้ตายเนี่ย ก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่ในห้องกับหลานสาววัยสามขวบ
ก็ให้แม่เป็นคนออกมาคุยกับคนก่อเหตุซึ่งตัวพ่อเองก็ฟังไม่ถนัดว่าคุยอะไรกัน
เพราะว่าพ่อมีปัญหาด้านการได้ยินจังหวะออกมาตามอะเห็นจะจะเลยว่าแม่เนี่ยถูกจ่อยิงเข้ากลางหน้าผากนอนจมกองเลือด
ต้องรีบกลับไปอุ้มหลานแล้ววิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตเนี่ยค่ะพ่อเล่าให้เราฟังแบบนี้
ล่าสุดวันนี้นะคะผู้กำกับการสพปทิวเรียกประชุมชุดสืบสวน
วางแผนตามล่าตัวนายชัดชัยคนนี้แล้วนะคะตั้งทีมออกไล่ล่ากระชั้นชิดและออกหมายจับแล้วด้วย
เขามีชื่อเรียกเล่นว่าอสโต้งนะคะเผื่อใครจะรู้จักนะ
ขอดูหน้าให้เห็นอีกชัดเผื่อใครเจอรีบแจ้งเบาะแสมาให้ตำรวจนะคะ
ได้ข่าวมาว่ามีเพื่อนสนิทขับรถพาหลบหนีออกจากพื้นที่ชุมพรไปแล้วด้วย
ตอนนี้มีการส่งสายตรวจไปดูแลความปลอดภัยให้กับภรรยา
ซึ่งตอนนี้ตำรวจยืนยันบอกว่าจะให้ความปลอดภัยอย่างเต็มที่
จะเร่งสืบสวนตามจับมือปืนรายนี้มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว

ชื่อว่านายฉัดชัยแสงสวัสดิ์อายุสามสิบหกปี

ใครที่พบเห็นบ่อแสแจ้งข้อมูลมาได้นะคะ
แต่อย่าเข้าไปคุยกับเขาเองนะ
อย่าเข้าไปชาร์จเขาเองนะ เห็นปุ๊บโทรหาตำรวจดีกว่า